เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งเรื่อง
จำกันได้ไหมช่วงที่คอสชเข้ามาเนี่ย
มีการดูแลเรื่องของรถตู้โดยสารสาธารณะ

ใช่ค่ะมีการกำหนดเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัย
กำหนดบุคคลที่จะโดยสารคือต้องไม่เกินสิบสามคน
แต่ปรากฏว่ามันเกินสิบสามคน

มันเกินไม่ธรรมดาค่ะมันเกินมากค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมขออนุญาตมันมืดมากภาพเนี่ยนะคะ
แล้วก็ขออนุญาตบรรยายคุณผู้ชมฟังแบบนี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณสามทุ่มครึ่ง
ของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา
ที่บอกว่ามันเกินมากคุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นนะ
จริงแล้วรถตู้โดยสารสาธารณะเนี่ย

ผู้โดยสารรวมทั้งคนขับจะต้องไม่เกินสิบสามคนถูกไหมฮะ

แล้วก็แต่ปรากฏว่าภาพนี้คุณผู้ชม

ที่นั่งก็เต็มแล้วไงคุณที่นั่งสิบสี่ที่นั่งเต็มแล้ว

ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งค่ะเขามาโพสต์คลิปนี้

ปล่อยให้ผู้โดยสารยืนบนรถตลอดเส้นทาง
พร้อมกับระบุข้อความแบบนี้นะบอกว่า
แม้จะมีมาตรการห้ามผู้โดยสาร
เกินที่นั่งคือเกินห้ามเกินความจุเนี่ยนะคะ
แต่ว่ารถตู้สายนี้กลับปล่อยให้ผู้โดยสารยืนตลอดทาง
นอกจากนี้ค่ะเขายังมีการตั้งข้อสังเกตสองประเด็นหลักด้วยกันนะ
ประเด็นแรกเขามองไปที่คนขับรถตู้ก่อน
เขาบอกว่าคนขับรถตู้ทำผิดกฎหมายที่ปล่อยปละละเลย
ให้มีผู้โดยสารยืนแบบนี้
ประเด็นที่สองผู้โดยสารก็เลือกที่จะฝ่าฝืนเองคือมองมาที่ผู้โดยสาร
เขาบอกว่าประเด็นแรกคนขับรถตู้ผิดที่ไม่ปฏิบัติตามกฎ
ส่วนผู้โดยสารเองก็เลือกไงเลือกที่จะฝ่าฝืนกฎระเบียบ
เขาไม่ให้ยืนแต่คุณไปยืนคุณเลือกแบบนี้เอง
เวลาเปิดรถตู้ไปถ้าเห็นว่าเต็มแล้วเราก็ไม่ขึ้นไงคะ
ใช่ค่ะแต่คุณก็ฝืนที่จะไปยืนไง
เขาก็เลยบอกว่าบทสรุปเรื่องนี้นะเกิดจากความมักง่ายของทั้งคู่
อันนี้ดิฉันไม่ได้พูดนะคะคนโพสต์เขาพูดค่ะ
เขาบอกว่าเกิดจากความมักง่ายของทั้งคู่จนไม่สนใจกฎหมาย
สมมุติเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจะเรียกร้องอะไรได้
ในเมื่อคุณเลือกที่จะเสี่ยงทำแบบนี้เองค่ะ
ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็สอบถามไปที่คุณสุกรีจารุภูมิ
คุณสุกรีเป็นผู้อำนวยการกองการตรวจการขนส่งทางบกบอกว่า
จะสืบเสาะหาแล้วก็เรียกคนขับรถตู้รายดังกล่าว
เปรียบเทียบปรับในเบื้องต้นก่อน
ขนส่งทางบกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ซึ่งอันนี้มีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท
ฐานบรรทุกผู้โดยสารเกินกำหนด
เบื้องต้นผู้อำนวยการกองการตรวจการขนส่งทางบก
บอกว่าหากทำผิดครั้งแรก ครั้งแรกก็จะมีการลงโทษปรับไปก่อน
แต่ถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบผิดซ้ำผิดซาก
ก็จะเพิกถอนใบอนุญาตทันทีค่ะ
คุณผู้ชมคะสำหรับกรณีรถตู้ปล่อยให้ผู้โดยสารยืน

ที่ผ่านมาก็จะมีการนำเบาะเสริมมาติดตั้งถูกไหม
เพื่อที่จะให้ผู้โดยสารมีจำนวนมากขึ้น

แต่ก็ได้นั่งแต่ครั้งนี้เนี่ยคือไม่ได้นั่งไงคะ

อย่างที่คนโพสต์เขาบอกนะคุณก็ไปเรียกร้องอะไรไม่ได้
ในเมื่อคุณสมัครใจที่จะฝ่าฝืนกฎระเบียบเอง
คือเวลายืนเนี่ยเบรกนิดเดียวเราก็ล้มแล้วนะคุณ